ส่วนเมื่อวานนี้ในงานจับรางวัลทายผลบอลโลกครับที่ส่งไปรษณียบัตรมานะครับ
เป็นกิจกรรมสำคัญของไทยรัฐในทุกสี่ปีอยู่แล้ว
มาโนโพลกิ้งมาร่วมงานครับกุญสือทีมชาติไทยก็แน่นอนแหละครับ
มาพร้อมกับกวินธรรมสัจจานันท์อดีตผู้สาประตูทีมชาติไทยนะครับ
เป็นสักขีพยานแล้วก็จับรางวัลด้วยมาโน่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
เป้าหมายในรายการวาฟคัพนะครับชิงแชมป์เอเชียตะวันตก ยี่สิบ มีนาถึง สอง เมษายนนี้
สิ่งสำคัญคือได้ปะทะกับทีมระดับท็อปของเอเชียแล้วทีมไทยเองนะครับ
ก็ อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองอยู่จุดไหนหากมีเวลาพอสมควรนะครับ
จะส่งรายชื่อเพื่อเข้าแข่งขันก่อนอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าจะต้องปรับจุดอ่อนตรงไหน
นี่จะได้เห็นจากรายการนี้ตะเวนดูฟอร์มอยู่นะครับ
แล้วก็รายการนี้จะมีความแตกต่างจากอาเซียนคลับแน่เพราะว่าอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์
แล้วก็จะได้ตัวชนาธิปสรงกระสินธ์กับสุประโชคสารชาติมาเล่นให้ทีมนะครับเดี๋ยวต้องประสานงานกันต่อในเรื่องนี้นะครับ